ธานรัฐสภาที่เคารพอย่างสูง
ดิเรกฤทธิ์เจนครองธรรมสมาชิกวุฒิสภา
ในฐานะสมาชิกรัฐสภา

เป็นข้อเสนอต่อการแถลงนโยบายรัฐบาล
ในประเด็นเกี่ยวกับการเมืองการกฎหมายและการยุติธรรม
ต้องขอบคุณ คณะรัฐมนตรีนะครับ
อยู่กันพร้อมหน้าเฉพาะอย่างยิ่งท่านรัฐมนตรีกระทรวงยุติธรรม
ซึ่งผมจะได้กล่าวถึงแล้วก็มีให้การให้ข้อแนะนำ
ในภาพรวมผมชื่นชมนะครับ
และก็จะมีข้อเสนอแนะที่เกี่ยวข้อง
ผมชื่นชม ภาพรวมนโยบายในการแถลงวันนี้ในสองส่วนด้วยกัน

ในหน้าหนึ่งเลยคือเรื่องการสร้างความสามัคคีปรองดอง

เป็นเรื่องที่เราในระบอบประชาธิปไตยเราต้องเคารพกัน

ท่านต้องเป็นนายกรัฐมนตรีท่านต้องเป็นรัฐบาลของประชาชนทุกคน
ไม่ใช่รัฐบาลของเสียงข้างมากที่ไม่ฟังเสียงข้างน้อยนะครับ
ผมเห็นบทบาทของ นายกรัฐมนตรี ชื่อเศรษฐาทวีสิน
ท่านมีความประพฤติอย่างไทยที่งดงาม

ท่านอาสารับใช้ทุกคน
ผมคิดว่ามันจะเป็นภาพจำของ คนไทยทั้งประเทศ
แล้วก็อาจจะเป็นภาพจำของคนทั้งโลก

ครับถึงความประพฤติที่งดงามอันนี้
ตรงนี้ครับมันเป็นพันธกรณีแล้วก็สิ่งที่ท่านแสดงออกว่า
ท่านจะทำหน้าที่เป็นนายกของคนไทยทั้งประเทศ

การแถลงนโยบายที่บอกว่าจะสร้างหลักนิติรัฐ
จะฟื้นฟูหลักนิติธรรม
ตรงนี้ครับ ผม ชื่นชม
แต่รัฐบาลจะต้องทำเป็นตัวอย่างนะครับ

ถ้าเป็นคนในรัฐบาล
ถ้าเป็นคนในหน่วยงานของรัฐที่ท่านกำกับดูแล

การบังคับใช้กฎหมาย ต้องมีประสิทธิภาพ
เอาคนผิดมาลงโทษ
รวมทั้งการบริหารโทษต้องเท่าเทียมกัน

เราอ่านกันสองวันนี้คือเรื่อง
กำนันชื่อดังที่นครปฐม
ผมฝากว่าชาวบ้านก็ประชาชน
ก็เฝ้าติดตามนะครับว่า
ท่านจะดำเนินการให้เคารพกฎหมายไม่เลือกปฏิบัติ
แล้วก็หาสาเหตุมาทำเรื่องนี้อย่างไร
มี ข่าวนักโทษบางคน
ที่ถูกกล่าวหาว่า

ที่ไม่เท่าเทียมกับนักโทษคนอื่น

ผมคิดว่าระบบยุติธรรมของเรา เสมอภาคเท่าเทียม
ก็เป็นโจทย์ที่รัฐบาลจะต้องอธิบายต่อพี่น้องประชาชน
ข้อแนะนำที่สำคัญของผมมีสองส่วนด้วยกันนะครับ
เรื่องที่สำคัญสำหรับการแถลงนโยบายในวันนี้ก็คือเรื่องของ
การสร้างความยุติธรรมในสังคมไทยครับ
ผมคิดว่าเรื่องนี้เนี่ยมันสำคัญไม่น้อยไปกว่าความเป็นดีกินดีอยู่ดีของพี่น้องประชาชน
และความยุติธรรมของเราที่รัฐบาลนี้ ที่ประชาชนคาดหวัง
เราจะต้องให้เกิดความเป็นธรรมที่ทั่วถึงเข้าถึงง่าย และรวดเร็ว
ประชาชนต้องมีส่วนร่วมโปร่งใสและตรวจสอบได้
ผมขอขยายความเฉพาะบางประเด็น
เรื่องความรวดเร็วนี้สำคัญมากครับ
ความยุติธรรมที่ล่าช้าก็คือความอายุติธรรม
ฝากรัฐบาลใหม่นะครับ ช่วยไปดูครับ
ผมได้อภิปราย ในรัฐบาลที่แล้วมาแล้วและก็จะยืนยันว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญ
ก็คือว่ามีคดีค้างในระบบยุติธรรมของไทย สองล้านห้าแสนคดี เป็น ตัวเลข กลมๆนะครับ
เป็น ภาพรวมของคดีที่ค้าง
ตรงนี้เนี่ยอยู่ในกระบวนการยุติธรรม หลายหน่วยงาน

บังคับคดีน่าสนใจครับ
เรื่องเหล่านี้ประชาชนเดือดร้อนนะครับ
แล้วก็ประเด็นสุดท้ายครับ

คิดว่า เรื่องการแก้ไขรัฐธรรมนูญนะครับ

แล้วก็เห็นท่านนายกรัฐมนตรีได้แถลงไว้
ผมก็สบายใจขึ้นว่าเราจะไม่แตะหมวดหนึ่งหมวดสอง

จะแก้เรื่องอะไรเพื่อให้ใครได้ประโยชน์อะไร
เราต้องคิดเรื่องเหล่านี้ทบทวนเรื่องเหล่านี้ให้เกิดความชัดเจนครับ

แล้วก็จะหาว่าใครควรจะมาแก้
ควรจะมีสสรหรือไม่